คุณผู้ชมคะพามาดูเหตุการณ์ที่ย่านฝั่งธนกันบ้างค่ะ
เมื่อมีเจ้าของร้านในตลาดนะคะ
นี่นี่นี่คือเป็นภาพตอนที่เจ้าของร้านเนี่ย
เขากำลังเหมือนเป็นรุมคล้ายกับมีการชกต่อยเพื่อเค้นว่า

เพราะว่าเขาจับได้ว่าผู้ชายคนนี้คนก่อเหตุเนี่ย
ไปขโมยบุหรี่เขาเป็นประจำ

ใช่ค่ะไม่ใช่ทะเลาะวิวาทนะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพวงจรปิดนาทีที่เจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้เสียหาย
เป็นเจ้าของร้านในพื้นที่ตลาดฝั่งธนบุรีนะคะ
ซึ่งเขาเนี่ยพยายามที่จะ ตรวจสอบดูว่าบุหรี่ในร้านของเขาเนี่ยหายไปได้ยังไง
จนกระทั่งมาเปิดดูแล้วเจอกล้องวงจรปิดตอนที่คนก่อเหตุเนี่ยมาขโมยบุหรี่
คือเหมือนมาจ้องจ้องมองมองจ้องจ้องมองมองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าก็จับได้ว่ามีการขโมยบุหรี่ไป
เป็นบุหรี่ซองละเจ็ดสิบบาทแล้วก็สี่สิบบาทนะคะ
เพื่อนำไปขายต่อคือขโมยซองละเจ็ดสิบไปขายต่อซองละสี่สิบ
ขายแล้วยังไงขายแล้วเอาเงินไปซื้อยาเสพติดค่ะ
นี่คือวงจรปิดตอนที่เขากำลังก่อเหตุขโมยนะคะ
นี่นี่กำลังก้มๆเงยๆมองดูปุ๊บย่องเอาแบบนี้
แล้วคือก่อเหตุบ่อยครั้งมาก
บ่อยครั้งมากที่ก่อเหตุแบบนี้จนกระทั่งจับได้
แล้วเจ้าของร้านก็เลยพยายามมาเค้นสอบปากคำตอนแรก
สอบปากคำบอกว่าเนี่ยขโมยไปได้ยังไงหรือว่าแบบเฮ้ยมาขโมยใช่ไหม
เขาก็เลยลงมือทั้งชกทั้งต่อยแบบที่เห็นในภาพนะคะ
ทีนี้ภายหลังจากเกิดเหตุผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ได้ไปพูดคุยกับนางสาวบีแม่ค้าในร้าน
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า เด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นชาวลาว
แล้วก็คนที่ลงมือทำร้ายก็อย่างที่บอกเป็นพ่อค้าแถวนั้นแหละ
เป็นผู้เสียหายที่ถูกขโมยบุหรี่ค่ะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ยเขาจับได้คาหนังคาเขา

แต่สุดท้ายไม่ยอมรับก็เลยโดนต่อยเอาซะเลย

แต่สุดท้ายทางฝั่งของคนที่ต่อยเขา
หรือว่าคนที่ถูกขโมยบุหรี่ไปเนี่ยเขาก็ไม่แจ้งความนะ
เพราะว่าสงสารเห็นว่าเป็นเด็กอยู่

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาพ่อค้าแม่ค้า

เพราะว่าเด็กหนุ่มชาวลาวคนนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยครั้ง
พาตัวกลับไปอยู่ที่บ้านหรือว่าออกไปจากตลาด
แล้วก็วนกลับมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้
หลังๆมาตำรวจก็ต้องเข้ามาตรวจสอบเพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ
แล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งเชื่อว่าผู้เสียหายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายคนในตลาดเขาบอกว่า
ก็อาจจะโดนเด็กคนนี้ขโมยของเช่นเดียวกันนะ
แต่แจ้งความดีกว่าอย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาดีกว่านะครับ